คุณผู้ชมคะมรดกโลกไม่ว่าจะเป็นทางวัฒนธรรมหรือว่าสิ่งแวดล้อม
ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่ทุกคนต้องหวงแหน

อย่างในเมืองไทยเองค่ะก็มีมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก

จึงมีการกำหนดให้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนของทุกปี
เป็นวันพิทักษ์มรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติของโลกค่ะ
มรดกโลกเจ็ดแห่งของไทยนะคะเริ่มต้นจากสี่มรดกโลกทางวัฒนธรรม

อยุธยานะคะก็เป็นเมืองโบราณ
ทั้งสองแห่งนี้ได้รับการรับรองในปี สองพันห้า
ถัดมาค่ะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นแหล่งมรดกโลกบ้านเชียงที่อุดรธานี
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ส่วนอีกสามแห่งที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติค่ะ คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ
ถัดมาเป็นกลุ่มดงพญาเย็นเขาใหญ่ค่ะซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนในปี สองพันห้า
ถัดมาเป็นกลุ่มป่าแก่งกระจานมรดกทางธรรมชาติของไทยนะคะ
แล้วก็เป็นมรดกที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกในปี สองพันห้า
ท้ายที่สุดมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติที่มีการส่งต่อรุ่นต่อรุ่น
นับว่าเป็นสมบัติของคนไทยทุกคนที่ต้องพิทักษ์รักษา
ให้มรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติเหล่านี้ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ได้อย่างยั่งยืน
ของมวลของมวลมนุษยชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อม
เพราะว่าคุณภาพของสิ่งแวดล้อมคือคุณภาพชีวิตค่ะ